งากำจัด หรือว่าเรียกบ้านๆว่างากำจาย ว่ากันว่าเป็นของขลังครับคุณผู้ชมครับ งาเหล่านี้คืองาช้างที่ไม่ได้ตัดนะครับ โอกาสจะเจองาช้างแบบนี้หายากเป็นอย่างมาก มูลค่าจึงแพงมากๆล่ะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับเคยเห็นการปล่อยเรือยักษ์แบบนี้ ว้าว

ลุ้นลุ้นล่ะครับว่าจะเจออะไร
แล้วก็ได้ปลาช่อนตัวเครื่องขึ้นมา
โอ้โหเป็นไปได้ยังไงเนี่ยปลาช่อนในป่ากล้วย

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

สงสัยว่าผมต้องไปหาปลาช่อนในป่ากล้วยแล้วนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าที่เห็นนะครับเยอะจริงและใหญ่มาก
ทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ

โอ้นู่นนู่นขึ้นไปแล้วฮะ อ๋อ
แล้วจะลงมาตอนไหนคะเนี่ย
เหมือนได้ดูละครเวทีทุกวันเลยอะ

เมื่อกี้เลยลืมถามเลยว่าไปทำอะไรงานลอยกระทง